เป็นเรื่องสะเทือนใจที่เกิดกับเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีค่ะ
ถูกรุ่นพี่บังคับมอมยาแล้วก็ข่มขืน
หลังจากนั้นนะคะเธอยังถูกแฟนสาวของรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายซ้ำ
วันนี้ครอบครัวไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เด็กคนนี้ถูกแฟนรุ่นพี่ทำร้ายแบบไม่ยั้งนะคะ

เราเห็นในคลิปว่าน้องจะร้องขอให้หยุดแต่ก็ไม่หยุดนะคะไม่เป็นผลนะคะ
เรื่องราวนี้พอรู้ถึงผู้เป็นพ่อ
ก็พาลูกอายุสิบสามปีไปขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด
เพื่อให้พาไปแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่ที่ทำร้ายร่างกายนะคะ
ก็ให้ดำเนินคดีกับนายไอซ์อายุ ยี่สิบ ปีที่มอมยาแล้วข่มขืนลูกสาวด้วย
เด็กคนนี้เล่าให้ฟังบอกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาไปนั่งเล่นบ้านรุ่นพี่อยู่ที่ซอยพระยาสุเรนสามสิบ
เพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ทั้งชายหญิงเจ็ดคนก็อยู่ในวงนั้นนะคะ
ไอซ์ซึ่งเป็นอดีตแฟนของรุ่นพี่ที่รู้จักกันก็มาคุยด้วย
แล้วก็ชวนให้กินยาอีแต่น้องไม่ยอมสุดท้ายถูกในไอซ์เนี่ยบังคับนะคะคือจับใส่ปากเลย
แล้วในไอซ์ก็เอายาเคมาให้ด้วยน้องรู้สึกไม่มีแรงแล้วก็ถูกรู้สึกว่าถูกล่วงละเมิดนะคะ
ก็คือถูกข่มขืน เย็นวันเดียวกันในไอซ์เนี่ยยังเอายาอีบดใส่น้ำให้กิน
แล้วก็ล่วงละเมิดอีกครั้งหนึ่งอีกวันหนึ่งก็ถูกล่วงละเมิดอีกนะคะ
จนกระทั่งเย็นวันเสาร์ไปนั่งเล่นบ้านเพื่อน หลังเดิมก็ถูกเพื่อนรุ่นพี่นะคะ
นามสมมุติชื่อว่าบีเป็นแฟนเก่าของในไอซ์ก็มาทำร้ายร่างกายตามคลิป
เพราะหาว่าเธอเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนของเขา
ต่อมานางสาวบียอมรับว่าลงมือเพราะความหึงหวง
ส่วนเรื่องยาเสพติดเธอไม่รู้เรื่องก็ขอโทษและยอมรับผิดทุกอย่าง
ทีนี้พอรู้ว่าแม่อะไรกันอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าไม่เห็นหนูเป็นพี่หรอ นั่นก็คือพี่เขา
พี่เลยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบหนูอะ มาหลายรอบแล้วว่าน้อง แล้วคือทับน้องแรงจริงค่ะขอโทษจริง ผู้ปกครองเขาเองเนี่ยเขาต้องการที่จะดำเนินคดีกับเราอะเราเราจะว่าอย่างไง ๆก็ตามนั้นใช่ตามนั้นค่ะเรารำผิดเราต้องยอมรับผิด
นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
ก็พาเด็กหญิงอายุสิบสามปีพร้อมกับพ่อไปแจ้งความ
เพื่อดำเนินคดีกับในไอซ์และพวกที่ร่วมกันทำร้ายนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีทั้งทำร้ายร่างกายและก็มอมยาเสพติด
เพื่อข่มขืนกระทำชำราวด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่พาตัวเด็กหญิงผู้เสียหาย
ไปตรวจร่างกายนะคะเพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็จะมีการสอบสวนเพื่อนในกลุ่มทั้งหมดที่อยู่ในวันเกิดเหตุและที่เกิดเหตุ
เพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปค่ะ